ให้ดูคลิปนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นนาทีชีวิตแต่เป็นนาทีแห่งความตาย
เกิดอะไรขึ้นคุณตาเขาขับรถมาในเลนขวา
แล้วปรากฏว่ามันมีรถคันหนึ่งค่ะเหมือนกับแซงแบบกระชั้นชิดปาดหน้า
จนรถคันนั้นเนี่ยคนขับเสียชีวิตค่ะดูเหตุการณ์นะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นไหม ระทึกจริงเหตุการณ์นี้
แล้วก็ตัดหน้ารถฟอร์ดคันนี้ที่มีกล้องหน้ารถเสียหลักพุ่งลงไปข้างทาง
พอมาถึงจุดนี้จะเข้าซ้ายทันที
คุณจะขับตรงไปเสียหลักเลยฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาที่ผ่านมาคือเมื่อวานนะคะ
บนถนนพิศนุโลกหล่มศักดิ์ขาออกเมืองอยู่ตรงข้ามหมู่บ้านชินชินลาบ
ที่อำเภอเมืองพิศนุโลกตอนที่ไปตรวจสอบดูนะ
เสาไฟส่องสว่างป้ายจำกัดความเร็วก็มีร่องรอยการถูกชน
ตกอยู่ข้างทางเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูสภาพนะ
สภาพของกระบะเนี่ยพังยับเลย
ส่วนคนเสียชีวิตเนี่ยนะคะก็ติดอยู่ที่เบาะคนขับ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างในการนำร่างออกมา
แล้วนอกจากนั้นก็ไปพบรถฟอร์ด
รถฟอร์ดก็คือคันที่ติดกล้องหน้ารถนี่แหละค่ะ
มีรอยชนที่ซุ้มล้อด้านขวาเล็กน้อย
ส่วนคนขับคือคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่ปีนะคะ
คุณตาสนั่นไกรแสงก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ

ส่วนรถคันนี้เนี่ยคนขับเนี่ยนะคะ
เป็นทนายความอิสระคือนายนิติสุบิน
แล้วเคยต้องโทษคดีละเมิดอำนาจศาล
สารก็ไต่สวนพิพากษาให้จำคุกมีกำหนดสองเดือนนะคะ
แล้วตัวนายนิติก็ให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง
คงจำคุกหนึ่งเดือนไม่รอลงอาญา
แล้วก็ให้ดำเนินคดีอาญาเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี หกสอง
แล้วล่าสุดตำรวจก็ต้องเรียกตัวคนขับรถกระบะคู่กรณีมาสอบสวน

ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตญาติก็นำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ
คนขับรถที่ติดกล้องหน้ารถเป็นคุณตาแล้วนะ
คุณตาก็ตกออกตกใจเหมือนกันฮะ

ที่จังหวัดพังงา เหตุการณ์นี้เนี่ยกล้องหน้ารถจับภาพได้ ครับ

ที่พื้นที่เขาหลักอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
แล้วเห็นไหมรถเสียหลักตอนที่ไปชน
ร้านหลังคายุบข้าวของโต๊ะเก้าอี้
มอเตอร์ไซค์ที่จอดหน้าร้านเนี่ยโดนชนพังเลยค่ะโอ้โห
รถเก๋งเองได้รับความเสียหายกระจกแตก
ด้านหน้าก็พังยุบแล้วหลังคารถเนี่ยก็เหมือนหลังคาร้านเนี่ย
ทับรถเก๋งอยู่คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
ผ่านไปสิบวันแล้วดูตอนนี้สิคะรถเก๋งคู่กรณีคันนี้ยังจอดอยู่หน้าร้านเลย
เขายังไม่ได้เคลื่อนย้ายออกไปนะแล้วก็หลังคาร้าน
คุณสืบสกุลดูสิอย่างนี้มันเหมือนเป็นแบบตรงานอยู่ตรงนี้
ซึ่งถามว่าเพราะอะไรล่ะเพราะเขายังตกลงค่าเสียหายไม่ได้ค่ะ
ก็เดินทางไปพบกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านดีกรี
ที่เป็นผู้เสียหายนางสาวกุณัฐายาชมพู
เพื่อที่จะหาทางออกเรื่องเกี่ยวกับการชดเชยค่าเสียหาย
แล้วเจ้าของร้านเขาให้ช่างเข้ามาประเมินอยู่
เพราะว่าความเสียหายน่าจะประมาณ ห้าแสนถึงเจ็ดแสนบาทเลยแหละ
เดี๋ยวจะต้องนัดทั้งสองฝ่ายมาเจรจามาหาทางออก
รถเก๋งที่บอกว่าจอดอยู่ก็ต้องรอให้ตกลงค่าเสียหายเสร็จ
ถึงจะเอารถออกจากร้านเอาไปไว้ที่โรงพักเขาหลักได้
ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อนะคนขับรถเก๋งคือนายนพดล
สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย
คือเขาบอกว่ายังติดต่อไม่ได้เลย
แต่ทางฝั่งเจ้าของร้านเขาบอกว่านี่ฉันอุตส่าห์ทุ่มงบลงทุนไป
เพื่อที่จะปรับปรุงร้านกะเปิดเพื่อต้อนรับรับนักท่องเที่ยว

แต่มาเจอแบบนี้ซะก่อนนี่ไปต่อไม่ถูกเหมือนกันนะคะ